เมื่อกี้ร้านนั้นมีวงจรปิดบ้านนี้ก็โชคดีมีวงจรปิดครับ

ลูกสาวบ้านนี้นั่งเล่นโทรศัพท์อยู่บนโซฟา
มิ้วคุณผู้ชมช่วยกันดูหน้าจอให้ดีนะครับ
ตรงลูกศรสีแดงชี้มันมีแขกไม่รับเชิญ
ร่วงตกลงมานั่นนั่นนั่นนั่นนั่นนั่นมาแล้วฮะ
เป็นเส้นยาวแล้วลูกนั่งอยู่บนโซฟาดูจังหวะที่น้องเขาเห็นครับ
กำลังจะร่วงตกมาแล้ว นี่ฮะ
ส่วนหัวมาก่อนลำตัวและหางตามมา
หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวลองดูนะครับ
น้องผู้หญิงคนนี้สะดุ้งเลยอะ

อุ้ย งูงู น้องบอกว่างูงู
เศษครับเมื่อวานนี้สิบหกมิถุนายนที่ผ่านมา
บ้านหลังนี้อยู่ในอำเภอบางบัวทองที่จังหวัดนนทบุรีครับ
ลูกสาวของบ้านอายุสิบห้าเองนะน้องเป็นผู้หญิงครับ
นั่งเล่นมือถือรอคุณแม่เตรียมจะขึ้นบ้านพร้อมกัน
คุณน้ำค้างเจ้าของบ้านท่านนี้ครับชี้ให้ดู
ตรงนี้แหละคุณนักข่าวที่งูมันตกลงมาเนี่ย
ลูกสาวฉันนั่งอยู่บนโซฟาซึ่ง ปกติ จะเป็นเธอนะครับ วันนี้ที่ที่ ใช้ตัว
ที่นั่งบนโซฟา แต่ช่วงค่ำเมื่อวานเนี่ย
เธอก็จัดข้าวจัดของเตรียมพร้อมที่จะปิดไฟขึ้นบ้านแล้วไงครับ
ช่วงหัวค่ำลูกก็เลยไปนั่งตรงนั้นแทน
จังหวะนั้นงูมันร่วงตกลงมาครับ
ขนลุกหนักมากเพราะตอนที่กู้ภัยมาถึง
ตอนแรกเธอไม่รู้นะว่านั่นคืองูเห่า
พอเจ้าหน้าที่บอกว่าพี่ครับนี่งูเห่ายาวเป็นเมตรเลยครับ
แล้วมันขู่ตลอดเลยฮะมันดุมาก
วินาทีเจ้าหน้าที่ไปจับงูครับ

โชคดีมากว่าตอนที่มันร่วงลงมานั้นไม่ฉกลูกสาว
แล้วไม่ฉกใครในบ้านก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมาถึงครับ
แล้วน้องเขานั่งอยู่นี้เสร็จปุ๊บแล้วอยู่มันตกลงมาน้องก็กระโดดตามในคลิปอะค่ะน้องเขากระโดดบอกน้ำเมงูงูงูอะไรอย่างเงี้ยแล้วบ้าไม่ใช่หรอกงูมันจะเข้ามาได้
ยังไง พอถึงจริงเสร็จปุ๊บไปไปดูส่องตรงเนี้ยค่ะ มันเลื้อยมาตรงเนี้ยก็คือรู้ว่ามันเป็นงูอะ แล้วเราก็ตอนแรกเราไม่รู้ว่าเป็นงูอะไร ก็ก็คือกลัว ก็เฝ้าดูอยู่ค่ะเฝ้าดูว่ามันจะออกมา อ่าอ่า ครับ มันงู แล้วก็เฝ้าดูอยู่ใช่ไหมแล้วมันรู้ได้ไงว่าเป็นเป็นงูมันรู้ที่หลังว่าเป็นงูเห่ารู้ได้ไงตอนไหน
ก็ตอนพี่พี่ น้องเขามาช่วยบอกเนี่ยก็บอกว่ามันเป็นงูเห่า นอนน้องที่เขา
จุดที่งูเห่าตกลงมานั้นจะเป็นช่องว่างเล็กๆอะครับ
ตรงหัวเสาของบ้านแล้วก็โครงเหล็ก
แล้วมันจะมีช่องนิดอยู่ตรงนั้นครับ
นี่ฮะเจ้าหน้าที่ก็พยายามจะเปิดดูฝ้าเพดาน
ทุกส่วนให้เรียบร้อยให้ปลอดภัยที่สุด

ใช่ครับถ้ามีตัวลูกแล้วกลัวจะเจอตัวพ่อตัวแม่
ใช่เลยครับโอ้โชคดีมากนะครับว่ามาแค่ตัวเดียวตอนนี้นะครับ
ตอนนี้ก็เลยเอาเศษกระดาษมาปิดเอาไว้ก่อน
คืออุดตรงไหนที่มันเป็นรูเป็นช่องก็อุดเอาไว้ก่อนนะครับ
เดี๋ยวจะให้ช่างมาแก้ไขปิดรูและช่องต่าง
ซึ่งคาดว่าอาจจะมีงูหรือว่าสัตว์มีพิษ
เลื้อยเข้ามาแล้วก็มาหลบซ่อนตัวอยู่ได้

มันอาจจะหนีจุดที่มันชื้นจุดที่มันเปียกแฉะ

สงสัยจะผวาไม่กล้านั่งโซฟา ตัวนี้อีก แล้ว ใช่ นั่น สิครับ